สนับสนุนโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี

มากที่เราไม่ได้เจอกับดาวดวงนี้ก็ได้ข่าวกันว่าจะไปทำร่งทำไร่
เดี๋ยวเรามาดูเกาะดวงกันไปแล้วจะรู้ว่าประมาณไหนทำแล้วดีหรือเปล่า
จริงแชมเปญเป็นคนชอบชอบดูดวงไหม

ถ้าใครพา ลองของ แต่ชอบลองชอบลอง ว่าทายทายเราถูกไหมอะไรจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนที่ชอบทำบุญ ก็
เมื่อก่อนไม่ค่อยแต่เดี๋ยวนี้ทำปฏิบัติอยู่บ้าน
สวดมนต์อยู่บ้านก็ทำให้มันเป็นหน้าที่
ทำให้เป็นหน้าที่ว่าจะต้องสวดมนต์ นี่ นี่

ไม่เคยคิดเลยมีคนบอกมีคนบอกให้แชมเปญ นี่น่าโทษนะคะเนี่ย

สวดเรื่องบุญส่วนบุญเราเป็นคนดี

ไม่สวดหรอกมนต์เพราะจะต้องมีเวลาปาร์ตี้

ไม่ แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะจริง

สิ่งไหนสิ่งที่ดีของของของแชมเปญ X
หรือว่าของนักแสดงหรือใครที่เป็นไอดอลนะคะ
เราควรจะจำทุกคนมนุษย์มีสมอง

ไม่ใช่ไปจดจำไอ้สิ่งที่มันไม่ดีใช่

เอาของด้านไม่ดีเราไปเรียนรู้แล้วไปทำตาม

ไม่ได้ออกรายการอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้ว

ไม่ชอบคนท้าเพราะเป็นคนเป็นคนเป็นคนมุ่งมั่นทำอะไรแล้วทำจริงๆนะฮะ
ก็ไม่ชอบคนท้าเขามีคนบอกว่าแน่จริง หยุดเล่าให้สามเดือนสิ
จะทำได้เลย อ่าใช่ก็เลยหลังปีใหม่วันที่สิบเอ็ดปีปีแรกนะคะ
งดแอลกอฮอล์เลยค่ะ หักดิบเลย แล้วตอน นี้ปีที่เจ็ดก็คือ จนถึงทุกวัน นี้
ตอนนี้เนี่ยก็คือหละหลวมแล้วก็คือว่า ก็คือแบบยังไงอะก็คือ
เข้าพรรษาเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันแต่ไม่เอาร้อยแปดวันเอาเอาสามเดือน
เอาสามเดือนนะคะแต่ว่าบางทีเราต้องสังคมหรือไปนู่นไปนี่ก็ขออนุญาต
ลา แล้วเราก็ทำต่อให้มันครบ เอาอย่างนี้อยากจะรู้แล้วล่ะ
พื้นดวงของคนคนนี้ที่ใช้คำว่าสุดโต่ง เวลาปาร์ตี้ต้องบอกว่านางปาร์ตี้สุดโต่ง
เวลานางจะตัดอะไรนางก็ตัดแบบสุดโต่งชีวิตของนางที่เขาว่าดวงกินผัวจะเป็นยังไง
ขอดูจากพื้นดวงก่อนเลยได้ไหม เริ่มเลยค่ะพ่อหมอจ๋า
คือ แบบสงสัยไหมว่าทำไม บอกว่าเคยแบบสุดโต่งอีกด้านหนึ่งด้านโลกีวิสัย
โลกีมันแปลว่า กินดื่ม อายมุขทุกอย่างนะแล้วเราเป็นคนปฏิบัติได้ อบายมุขใช่ไหม อืม
ก็นี่คือราหูไงเข้าใจคำว่าราหูไหม ไม่เกี่ยว ตัวดำอย่างเงี้ยคนจะ
ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งตามวันที่เกิดเนี่ยสิบเจ็ดสิงหาสองพันสิบสามตอนกลางคืนเนี่ย
ก็เกิดวันจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าปีจอ ค่ะเลิศใช่ถูกต้องถูกต้องเลย
แปลว่าเกิดวันจันทร์แล้วก็เกิดคืนวันพระจันทร์เพ็ญด้วยสิบห้าค่ำ

เกิดในอาทิตย์อยู่ราศีสิงศ์
เพราะฉะนั้นก็ต้องทายว่าราศีสิงศ์
ลักษณะอยู่ราศีเมษทีนี้เมื่อตอนที่ได้พยายามจะหาจุดว่าจะดูยังไงเนี่ย
หมอดูก็จะไม่รู้เพราะมันต้องรู้เวลาเกิดถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นเอาสิงก่อนแล้วก็เอาเมฆก่อนว่าว่าเที่ยงคืนเมษเนี่ย
ก็ลักษณะอยู่ราศีธาตุไฟเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องเป็นคนใจร้อนตั้งแต่เกิด
เป็นคนอารมณ์รากลึกร้อน สอง อาทิตย์อยู่ราศีสิงห์เนี่ย ถูก
หยิ่งทรนงรักเกียรติรักศักดิ์ศรีไม่ยอมใครเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นเชื่อมั่นในตัวเองสูง มาก มาก
เป็นคนที่มีความคิดอารมณ์แปลกแหวกแนวที่ยากจะมีใครคาดการณ์ประมาณการควบคุมจัดการได้

มากที่สุดไม่รู้จะพูดอะไร มันใช่ตัวเธอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดการณ์แล้ว เธอคือสิงห์และและลัคนาเมษ ล้าน
เกิดมาบุญหนักศักดิ์ใหญ่พ่อแม่
หากไม่ตายก็อยู่ด้วยไม่ได้ต้องพัดพรากลาจากห่างไกล

แต่ว่าหนูเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่

แล้วก็ไปอยู่เองต่างประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ

แยกจากพ่อแม่ตั้งแต่อายุกี่ขวบ

น่าจะเจ็ดแปดขวบเพราะว่า ตั้งแต่เด็กเลย
แล้วตามดวงชะตาว่าพัดพรากแล้วนะ

จึงไปเรียนรู้โลกกว้างทางไกล

ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนานาประการ

รักจริงจังมั่นคง

มันมีเหตุให้ไปจากตัว
ให้เจ็บปวดรวดร้าวรอนราน

แล้วผู้ชายคนไหนมาอยู่ใกล้ ปรารถ

อยากที่จะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ

เกื้อกูลเมตตารักไข้

ชายเยอะมาก ใช่ผู้ชายจะมาจีบ

เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรอย่างนี้เยอะมาก

หลังก็เลยเป็นพี่น้องกันไปหมดเลย
ใช่ แล้วก็รักมาก

ไม่ได้โดนตีเดินกับเพื่อนผู้ชายหาว่า

ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ทันคิดอะไรไปถึงขนาดนั้นมันเดิน

กาสได้รู้จักคนที่เรารู้จักแล้วก็
ก็ลองคบดูแล้วเราก็ไปเลย

ปัญหาเนี่ยหนูคิดว่าถ้าไม่ตายจากกันไปข้างหนึ่งในชีวิตเราก็จะ
อยู่อย่างนั้นจะต้องอยู่ใน
หาอย่างนี้ปัญหาครอบครัวปัญหาที่ เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย

ไปอยู่กับใครทำไมถึงไว้ใจ ผู้มีอุปการ

ก็คือรู้จักเขาแล้วเขาก็
รู้จักได้ยังไง รู้จัก

ก็มีคนอย่างที่อาจารย์บอก มีคนรักใคร่ รักใคร่กัน
ทุกวันนี้ก็มีแม่บุญธรรมนะเป็นฝรั่ง

เขาก็เขาก็มาจีบเราเองนะ

แล้วเราก็ต้องลองอะเพราะเราก็เริ่มโตแล้ว

บอกก็ไม่สนเพราะว่าไปเลย

แล้วก็บินไปกับเขาเลย ใช่ไปเลยค่ะไม่บอกไปอยู่ที่นั่นเป็น

มันเนี่ยก็ต้องไปเรียนหนังสือสิเพราะ
ไปทำอะไรล่ะ เราก็ ไม่ใช่ ใช่พูด ไม่ได้ ต้องต้องเรียนหนัก เลยใช่ พูด ไม่ได้สื่อสาร กับเขาไม่รู้เรื่องก็เลยกลาย เป็นแฟนกันใช่ไหม
แล้วดวงชะตาที่จะได้คบหรือผูกพันกับใครเนี่ย
มักจะเจอคนที่หนึ่งอายุมากกว่ามาก

หรือจะลงเอยก็มีเหตุให้ต้องตายจากพลัดพราก

ต้องอายุสามสิบปลายหรือสี่สิบแล้ว

แฟนคนที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีฐานะ
มีฐานะรวยมากแล้วก็เจ้าชู้มากด้วย

สามวันนะคะ ก่อนจะ สรุปแล้ว

ก็คือคุณพ่อจริงพ่อจะตายใช่ไหม
แล้วก็แฟนก็บอกว่า
ถ้าหมอหมออยู่ที่โรงพยาบาลราช

บอกว่าพ่อจะต้องตายเพราะพ่อป่วยพ่อหนู
พ่อหนู พ่อหนูไม่สบายอยู่เมืองไทย ค่ะ ใช่ก็

แต่เวลาป่วยพ่อก็จะหนักมากอะไรอย่างนี้

เราก็คิดว่า ก็คงถึงเวลาแล้วมั้ง

หนูก็ไปบินไปถ่ายเพื่อนเดินทางอยู่ที่เวียดนาม
พอกลับมา ก็รับโทรศัพท์แฟน
รุ่งขึ้นหนูไปถ่ายถ่ายแบบใช่ไหมกลับมา พ่อย้ายจากห้อง ไอ ซี ยู มาห้องปกตินั่งดูนั่งดูมวยอย่างเลยพ่อชอบดูมวย
ซ้ายขวาซ้ายอย่างเงี้ยพ่อชอบดูมวย
นางหาย ดีขึ้น ดี
ใช่หนูก็เห็นว่าพ่อดีขึ้นก็ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวทำธุระเสร็จก่อนมาเลสสักอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไร

เสร็จแล้วเขาก็ตกลงกันอย่างนี้

แล้วเสร็จแล้วพออีกวันรุ่งขึ้นหนูไปเตือน
วันนั้นก็นอนเร็วนะคะมีโทรศัพท์ดังทั้งคืนปกติจะได้ยินแต่กลับไม่ได้ยินค่ะ
โทรศัพท์มาสิบเอ็ดครั้งของแฟนไม่ได้ยินเลยสักครั้งเลยนะ
ก็ไม่เคยใส่เสื้อผ้าแฟนก็เอาเสื้อผ้าแฟน เสื้อยืดโคร่งเนี่ยไปใส่
แล้วคนก็ถามเออเสื้อสวยดีก็งงว่าเอ๊ะทำไมสวยยังไง
แล้วก็เลขาก็โทรมาบอกว่าแฟนโดนรถชน
หมายถึงแฟนคนที่เอาหนูไปเยอรมันเนี่ยเหรอ?
ใช่ที่จะแต่งงานกันเนี่ยบอกว่า แพลนแล้วจะ แต่งงานเพราะว่าก่อนก่อนพ่อจะเสียเนี่ยคือเขารักกับพ่อมากไงฮะเขาหนูแพลนไว้แล้วว่าหนูจะ แต่งงาน
ก็ไม่อยากให้ให้พ่อเป็นห่วงเพราะลูกคนสุดท้ายเนอะลูกคนเล็ก
ก็เลยให้พ่อสบายใจบอกว่าให้แต่งงานกันพ่อจะได้ไม่ต้องห่วงหนู

ตกใจสิอาจารย์หนูก็ช็อกอะแล้วมันแล้วมันแล้วมันเหมือนว่าตัดแข้งตัดขาเราไป
เพราะว่าหนึ่งรายได้ทำงานด้านบันเทิงเราได้รายได้มาเราก็ใช้จ่าย
ถูกไหมฮะแต่ว่าเงินส่วนหลักเนี่ยที่มาก็มาจากแฟน
แล้วเผื่อพ่อเป็นอะไรแม่เป็นอะไรหลานเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
แสดงว่ารายได้หลักจริงก็คือมาแฟน support ให้มาตลอด

อย่างที่พ่อหมอรักดูเลยผู้หญิงคนนี้ดวงผู้ชายอุปถัมภ์จริง
เขาเป็นคนเป็นคนผลักดันให้ถ่ายแบบนะที่เยอรมันนะคะ

แล้วก็ตอนจักรยานสีแดงเนี่ยได้สามสิบล้านเนี่ยเขามาเขาดีใจเขาภูมิใจว่า
แฟนแบบว่า ใช่ค่ะ ทำงานประสบความสำเร็จ

คนแรกที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนผลักดันให้คุณเข้าสู่วงการบันเทิง

จะไปถ่ายโวคที่เยอรมัน

แล้วเขาก็บอกเนี่ยเขามีเพื่อนนะทำงานเป็นช่างภาพเป็นนั่นอยู่ที่นั่นนะไป
เราไม่กล้าไปเพราะเราเป็นเด็กน้อยตัวดำอะไรอย่างเงี้ย

ไปก็ได้วะเดี๋ยวไม่อยากทะเลาะกันอะ

เราก็อยากเป็นนางแบบนะแต่เราไม่กล้าเพราะเรามันไม่สวยมันตัวดำ
ณตอนนั้นคิดว่าอย่างนั้น
ใช่พอกลับมาเมืองไทยก็บอกก็ไปเจอพี่ก๊อฟกระบังนี่แหละ
ก็ไปเที่ยวทารัสคนเดียวกลับมาคนเดียวเที่ยวคนเดียว
ก็แบบชวนไปชวนไปประกวดก็บอกเออไปก็ได้
แต่คิดว่าเดี๋ยวตอนเช้าค่อยเลื่อนไง

แต่เป็นคนว่ารับปากแล้วต้องทำไง
ไม่คิดว่ามันจะ บอกว่าคือวันนี้แล้วพี่ก๊อฟก็ไม่ไปไหนเลย

ก็เลยบอกว่าไม่ได้นะ
เรารับปากเขาเราต้องอยู่เมืองนอกมามันต้องมันต้องมีคำพูดอะ
คนที่อยู่ต่างประเทศมาจะทำอะไรแล้วเป็นคำพูดนะฮะ
ไม่ใช่พูดแล้วก็ลอยเหมือนไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้

ก็เลยเออเอาก็เอาเฝ้าก็เฝ้าก็ไปงั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เลยเป็นจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิง เป็นจุดเปลี่ยนเลย
อันนี้เดิมเนี่ยเขามีราหูเนี่ย
เล็งชะตาหรือเล็งอาทิตย์กำเนิด
บุคคลผู้มีราหูเล็งอาทิตย์กำเนิดจะต้อง
ดวงกินสามีหรือกินภรรยา

เนี่ยที่รักถ้าเธอทิ้งฉันไปถ้าเธอรักฉันมาก
ทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้เธอต้องหาคนที่ดีมาให้ฉัน

แช่งเหรอ

ก็มีข่าวอีกว่าคุณไปแย่งสามีชาวบ้าน
มีผู้มีเจ้าหน้าที่ประมาณสองหรือสามคนที่แบบมาหนูนี่ไง นี่พี่นะเขา
เป็นเจ้าหน้าที่อุ้ยเอาเลยเหรออายเหมือน
ก็ตั้งตัวไม่ถูกไหนไหนไหนมาถึงบ้านแล้วเอาก็เอา
คนนี้คือ ใช่ คน ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือยังอืม ใช่ใช่ ป่ะใช่